ข่าวนี้คุณผู้ชมฟังแล้วก็น่าสงสาร
สงสารรายเดอร์สงสารแกรปคนนี้

แล้วปรากฏว่าลูกค้าสั่งอาหารนะ

ไปรอลูกค้าอยู่ตั้งนานติดต่อลูกค้าไม่ได้

เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่นักข่าวไปทำข่าวนะ
ก็ต้องแบบพยายามดูว่าเขาจะสื่อสารอะไร
คนที่สามารถสื่อสารด้วยภาษามือได้
ก็สื่อสารเขียนให้นักข่าวฟังเลยว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
ผู้ชายคนนี้คือคุณวรวุฒิเอกผลอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
อย่างที่บอกว่าคุณวรวุฒิหูหนวกเป็นใบ้
คือก็ทำงานนะนะทำอาชีพสุจริต
ก็เป็นรายเดอร์ได้รับคำสั่งจากศูนย์แกรป

เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนแปดโมงห้าสิบห้านาที
ทีนี้ตัวนายวรวุฒิเขาก็ไปรับอาหาร
มิตเวชชนบุรี แล้วเดี๋ยวต้องไปส่งให้กับลูกค้า
ลูกค้าเขาปักหมุดไว้ให้มาส่งที่ลานจอดรถ

ใช่ค่ะยอด สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทในวงกรอบแดง ๆ แบบนี้

แล้วสุดท้ายพอไปถึงตามที่ลูกค้าปักหมุด

แชทไปลูกค้าก็ไม่ตอบ
จนคุณวรวุฒิต้องให้เพื่อนเพื่อนแกรปด้วยกัน
ช่วยโทรให้หน่อยเผื่อลูกค้ารับสาย
จะได้บอกว่าอาหารมาถึงแล้วนะ
ก็โทรไปก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์
คิดดูสิสั่งตอนแปดโมงห้าสิบห้าใช่ไหม
เขารอรอจนถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง

โดนซะแล้วโดนแน่แล้วดูสิน้ำเนิ้ม
ข้าวกล่องข้าวกล่องเพียบเลยค่ะ
ทีนี้คุณวรวุฒิหมดแรงเลยนั่งซุดร้องไห้

เงินตรงนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้กินใช้จ่าย
เพราะว่าต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับค่าอาหาร

ทีนี้เรื่องนี้ทราบไปถึงสมาชิกสภาเทศบาล
ซึ่งก็คือสทเหี่ยวนั่นเองนะคะ
นายพาสกรหอมหวนสทเหี่ยวเนี่ยพอรู้เรื่องปั๊บ
ดูสิคุณผู้ชมเอาตังค์มาให้กับนายวรวุฒิ
ยินดีที่จะช่วยซื้ออาหารทั้งหมด

ต้องการจะช่วยแกรปคนนี้นี่แหละค่ะ
แล้วสทเหี่ยวบอกด้วยนะว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกเลย
แกรปเขาก็หาเช้ากินข้ามนี่นี่นี่ดอมพี่เบิร์ตเห็นไหมอืม
พอได้รับเงินมายิ้มออกมีแบบชูนิ้วสู้ตาย
เห็นรอยยิ้มใต้แมสแบบนี้
นี่แหละคือก็ช่วยเขาเพื่อให้เขามีกำลังใจในการทำงานต่อไป
เป็นกำลังใจให้นะ แบบโล่งอกมากเลย

เขามีตังค์สำรองให้คุณก่อน
เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับภรรยาผม

แล้วอยากจะฝากซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้ออีกสักแก้วหนึ่ง

เขาทำมาหากินพิการก็ทำมาหากิน

เออ ใช่ค่ะ ต้องมาติดตามไอ้เรื่องนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการ